คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมขึ้นเหนือไปแอวเจียงไฮนะเจ้า
คุณผู้ชมคือจริงแล้วเนี่ยจังหวัดเชียงรายเนี่ยเป็นจังหวัดที่สวยงามในเรื่องของทัศนียภาพธรรมชาติต่างนะคะ
แต่ว่ายังมีอีกหนึ่งสิ่งที่สวยงามไม่แพ้กันนั่นก็คือศิลปะของภาคเหนือนั่นเองนะคะ
ซึ่งจังหวัดเชียงรายถือว่าเป็นเมืองแห่งศิลปะของไทยเลยก็ว่าได้
ศิลปะวัฒนธรรมวิถีชีวิตเป็นเสน่ห์ของจังหวัดที่อยู่เหนือที่สุดของประเทศไทยที่เราคุ้นเคยกันดีนะคะ
แต่นอกเหนือจากความงดงามเหล่านี้ทางทรทการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยยังเปิดมุมมองใหม่
นำเสนอเชียงรายแต๊ะเมืองแห่งศิลปะ เพราะเป็นจังหวัดที่เต็มไปด้วยศิลปินหลายแขนงเลยนะคะ
หัวศิลปะแหล่งรวมผลงานนิทัศกาลจากศิลปินท้องถิ่นที่รวมตัวกันลงขันสร้างอาคารรวบรวม
และเป็นจุดศูนย์กลางของการเผยแพร่ศิลปะและจำหน่ายให้กับนักสะสมผลงาน
ซึ่งตอนนี้มีศิลปิน สองร้อยถึงสามร้อย ชีวิตนะคะ
ร่วมส่งผลงานจัดแสดงเป็นนิทัศกาลหมุนเวียนเดือนละครั้ง
มีทั้งผลงานสีน้ำสีอาคิลิกสีน้ำมันบนผืนผ้าใบค่ะ
หอศิลปฮอมแฮงฮักนะคะหนึ่งในบ้านของศิลปินประจำจังหวัด
บ้านของอาจารย์ธีรยุทธ์และอาจารย์อรพินเป็นอีกหนึ่งสถานที่
ที่จัดแสดงผลงานของอาจารย์ทั้งสองท่าน
อกจากจะเปิดให้บุคคลที่สนใจเข้าชมในอีกหนึ่ง
ในอีกบทบาทหนึ่งก็เป็นการทำงานร่วมกับชุมชนด้วยที่นี่นะคะ
ปิดท้ายกันที่หอศิลปวชิระเมธีแห่งไร่เชิญตะวันค่ะ
อกจากเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมแล้วในอีกมุมหนึ่งที่นี่
ยังเป็นสถานที่แสดงผลงานศิลปะของศิลปินแห่งชาติผู้ล่วงลับ
อาจารย์ถวันดัชนีและผลงานทรงคุณค่าอีกมากมาย
แฝงปริศนธรรมอยู่ในผลงานศิลปะทุกชิ้นอีกด้วยนะคะ

บ้านอาจารย์ถวันดัชนีก็มีเขาเรียกว่าบ้านดำกันนะคะ
หรือว่าจะเป็นวัดร่องขุนของอาจารย์เฉลิมชัยโคศิพิพัฒน์
ถ้าไปที่เดียวเนี่ยเรียกได้ว่าได้เต็มอิ่มกับศิลปะของศิลปินหลายท่านเลย
สาวเหนือมาแนะนำด้วยตัวเองเลยนะคะ